เป็นเหตุประทึกที่มีหลายขยักคุณ
คือขยักแรกก็คือเจ้าหน้าที่ต้องเร่งดับเพลิงนะฮะ
เพราะว่ามีชายคุ้มคลั่งจุดไฟเผาบ้าน
อันนี้แรกแล้วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกันเต็มที่เลย
ระทึกที่สองขยักที่สองก็คือเนี่ย
คนจุดเพลิงเป็นคนคุ้มคลั่ง
มีอาวุธด้วยเจ้าหน้าที่ก็ต้องจับตัว
ดูเหตุการณ์ของเพลิงไหม้บ้านหลังนี้กันก่อนนะครับ
เป็นเพลิงไหม้บ้านเลขที่ แปดสิบสาม หมู่เก้า
ตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่า
เพลิงไหม้แบบนี้นะครับเป็นลักษณะบ้านปูนชั้นเดียว
เพลิงลุกไหม้อยู่ภายในตัวบ้าน

จนสามารถที่จะดับเพลิงได้นะครับ
แต่ทีนี้ครับก็ต้องมาดูคนคลุ้มคลั่ง
ที่เป็นคน จุดเพลิงใช่ไหมคุณ
คนเผาบ้านเนี่ยนะครับคนเผาบ้านเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในบ้านที่ถูกเพลิงลุกไหม้แล้วนะ
เขาวิ่งไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ซึ่งเป็นบ้านทรงไทยสองชั้นนะครับ
แล้วก็ไฟในบ้านมืดตื้อแต่เขาโผล่หน้าโผล่ตัวออกมาจากหน้าต่างนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่องไฟไปแล้วคุณดูสิเขาทำอะไรนะฮะ

เขายิงหนังสติ๊กใส่เจ้าหน้าที่นะครับ
โอ้โหยืนสยะยิ้มอยู่บนหน้าต่าง
ไฟส่องแล้วมันดูน่ากลัวจังเลยนะฮะ
และเจ้าหน้าที่ก็ต้องหลอกล่อให้เขาลงมาด้านล่าง
ปรากฏเจ้าหน้าที่ก็มาพร้อมกับอาวุธครบมือ
ไม่ใช่ปืนผาหน้าไม้อะไรเลยนะคุณนะ
เป็นไม้งามนะฮะเป็นไม้งามครับ
ที่จะต้องเตรียมไว้เอาจับตัวชายคุ้มคลั่งคนนี้
คือชายคุ้มครั่งคนนี้นอกจากจะนำหนังสติ๊กมายิงลูกหินใส่เจ้าหน้าที่แล้ว
ยังปลาขวดโซดาปลาข้าวของโยนถังแก๊สออกมาจากชั้นสองด้วยนะฮะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่หลอกล่อมาชั้นล่างได้
ก็ต้องเตรียมจับแหละครับ
เจ้าหน้าที่นะพูดจาหวานล้อมให้ออกมานอกบ้านออกมานอกบ้าน
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ใช้ยุทธวิธีในการจับกลุ่มคุณผู้ชม
ไม่ใช่เรื่องง่ายของเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
ท้ายที่สุดผู้ชายคนนี้ต้องจำยอมไม้งามฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ไปกันหลายคนเหลือเกินนะครับ
เพราะว่าใช้ไม้งามจนกระทั่งกดตัวผู้ชายคนนี้ลงกับพื้นได้นะครับ
แต่ผู้ชายคนนี้แรงเยอะมากนะคุณนะ

เจ้าหน้าที่พยายามจะเอามาขึ้นรถกระบะของตำรวจ
เอาไปส่งโรงพักแต่ปรากฏเขาดิ้นตลอดทาง
แล้วมีชาวบ้านหรือว่าญาติก็คอยพูดบอกว่า
เอาให้อยู่นะจับให้อยู่เอาให้อยู่อย่าให้หลุดนะเพราะว่ากลัวนะครับ
กระทั่งมาถึงรถกระบะนี่เขาใช้เท้าเนี่ย
ถีบท้ายรถกระบะก่อนเลยไม่ยอมขึ้นนี่ไม่ยอมขึ้นไม่ยอมขึ้นนะฮะ

เพื่อนำตัวผู้ชายคนนี้เอามาขึ้นรถให้ได้
เจ้าหน้าที่ก็หมดแรงไปเยอะเหมือนกันในการนำตัวขึ้นรถนะครับ
โล่งใจไประดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โห
ต้องรุมกดกันเลยนะครับผู้ชายคนนี้แรงเยอะจริงนะฮะ
กว่าผู้ชายคนนี้จะสิ้นฤทธิ์เจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ
ก็ใช้เชือกมัดมือมัดเท้าผูกกับตัวรถพาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะครับ
เพราะว่ารู้ว่าเขาคล้ายกับป่วยนะคุณเป็นโรคทางจิตนะฮะเป็นโรคซึมเศร้า
สติก็ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวด้วยนะครับแล้วทีนี้ควบคุมตัวที่โรงพักแล้วก็ต้องนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลต่อไปนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปยังบ้านที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยแหละครับก็บ้านเนี่ยปิดประตูไว้บรรยากาศเงียบสงบไม่เหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมานะเมื่อคืนที่ผ่านมาโอ้โหชุลมุนวุ่นวายมากนะครับบ้านหลังนี้ไม่มีคนอาศัยอยู่นะครับบ้านมีร่องรอยการถูกเพลิงไหม้เสียหายส่วนบ้านไม้ทรงไทยที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยหลบซ่อนอยู่บนชั้นสองโผล่หน้าออกจากหน้าต่างสยะยิ้มแล้วก็ดีดหนังสติ๊กใส่เจ้าหน้าที่เนี่ย

ก็ไม่ได้ออกไปดูเพราะแม่ก็ตกใจ ตกใจถึงขนาดที่แม่เนี่ยเป็นลมอยู่ที่บ้านลูกสาวเนี่ยแหละฮะ ส่วนบ้านสองหลังสองหลังนั้นนะครับแม่ไม่ได้อยู่นานแล้วก็ปล่อยให้ลูกชายเนี่ยอยู่เพียงลำพังเพราะเขาชอบอยู่คนเดียวแม่ก็ไม่ไปเข้ายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเขา แต่ก็ไม่คิดว่าลูกชายเนี่ยจะดื่มเหล้าจนคุ้มคค่ะ ลั่งและก่อเหตุจุดไฟเผาบ้านของตัวเองนะครับ
ตำรวจของสภ.ปากท่อได้แจ้งข้อหานะครับทำให้ทรัพย์สินเสียหายนะครับแม้จะเป็นบ้านของตัวเขาเองก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่เสียหายนะครับแล้วก็เป็นเหตุอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือทรัพย์ของคนอื่นแก่นายชำนาญอันนี้คือข้อหาที่แจ้งนะครับแล้วก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนเรื่องของอาการทางจิตหรือว่าโรคต่างๆเนี่ยก็ต้องส่งบำบัดรักษาต่อนะฮะ ค่ะใช่คุณผู้